การน้ำนะครับคือฝนนะฮะมันลงหนักมาตั้งแต่คืนวันเสาร์
คืนวันเสาร์เนี่ยนะครับต่อเนื่องมาวันอาทิตย์
สภาพของสถานการณ์เนี่ยดูไม่น่าไว้วางใจ
แล้วมันไปแล้วมันจะมาอีกหรือเปล่าเพราะมันเป็นน้ำป่า
ที่ลมเก่าเพชรบูรณ์ครับฝนตกหนักตลอดทั้งคืนวันเสาร์
อย่างที่ผมนำเรียนไปเกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมหลาย
หมู่บ้านกระแสน้ำนะครับรุนแรงและเชี่ยวกรากครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับที่เห็นอยู่เนี่ย
กู้ภัย กู้ภัยต้องไปเอาคนออกมาจากบ้าน
คุณผู้ชมดูน้ำ ดูสีน้ำ ดูความแรงของน้ำครับ
โอ้โหลูกเอ้ยเกาะพ่อแน่นนะลูก

โอ้โหเนี่ยครับกู้ภัยดักหัวดักท้ายกันเอาไว้ให้
น้ำป่าไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนในหลายพื้นที่นะครับ
ในพื้นที่ตะบนศิลาตะบนตาดกลอยที่ลมเก่าเพชรบูรณ์ครับ
หนักสูงแค่ไหนล่ะเบิร์ต โอ้โหน้ำลึกสองเมตรครับคุณผู้ชมครับ
รถทุกชนิดไม่ต้องพูดถึงไปไหนไม่ได้ฮะ
กระแสน้ำป่าที่ไหลหลากมีความรุนแรงแล้วก็เชี่ยวกรากนะครับ
อาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิร่วมกระตันยูนะครับที่หล่มศักดิ์เนี่ย
ต้องเดินลุยน้ำเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านเพราะว่าเรือท้องเรือท้องแบนก็เข้าพื้นที่ไม่ได้
ดูน้ำสิครับเรือจะไปยังไงนะฮะส่วนชาวบ้านเนี่ย โอ้ต้องทิ้งทรัพย์สินครับคุณผู้ชมครับ
ปล่อยให้มันลอยน้ำไปเครื่องใช้ไฟฟ้าจมนะครับ
เอาไม่ทันจริงคุณผู้ชม นี่ฮะ ทำไมเวลาเขาเตือนเขาบอกว่าช่วงนี้ เอาสิ่งของขึ้นที่สูงได้แล้วนะดอม
เพราะว่าเวลามันมาเนี่ย โอ้โหมันมันแค่อึดใจเดียว
ถ้าเราจะมัวแต่คอยเก็บของตอนที่น้ำมันมาเนี่ยไม่ทัน ต้องเก็บก่อนนะ ไม่ทันครับ ฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ใช้เชือกขึงกับต้นไม้ แล้วก็ค่อยๆทยอยออกมาทีละบ้านทีละบ้านทีละบ้าน
โอ้โหทุลักทุเลแล้วเสี่ยงต่ออันตรายจริงครับ
ส่วนที่บ้านหลังนี้นะครับนี่คือคนหนุ่มคนสาวที่ออกมาไม่ได้ใช่ไหมเมื่อกี้
ไปดูบ้านคุณตาคุณยายคุณตาคุณยายไปชั้นสองแล้วปุ้ยดอม
ชั้นหนึ่งอยู่ไม่ได้นะครับแล้วท่านจะมาลุยน้ำออกมาคนเดียวได้ไง
ออกมาเองได้ยังไง ไม่ได้เหมือนกันนี่พี่กู้ภัยไปนะครับ ลำบาก
ภาพแบบนี้จึงปรากฏในทุกน้ำท่วมที่เราเห็น ฮะ ต้องไปเอาคุณตามาไปเอาคุณยายมาครับ นี่นี่แบกขึ้นหลังเลย
อุ้มทั้งสองท่านแบบนี้ครับคุณผู้ชมดูครับโอ้โหพี่กู้ภัยพี่สุดยอดจริง
นะครับขอให้พี่ทำงานอย่างปลอดภัยนะฮะเนี่ยครับเอาออกจากบ้านแล้วอบพยพไปอยู่ที่อื่นก่อน
อยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้วไม่รู้เมื่อไหร่น้ำจะลดนะครับ
สำหรับสถานการณ์อุทธกภัยครั้งนี้ครับทำไมเราเห็นภาพแบบนี้
คุณผู้ชมครับมันหนักที่สุดในรอบหกสิบปี
ชาวบ้านบอกว่าหนักที่สุดฉันเกิดมาอายุหกสิบนี่แหละฉันเพิ่งเคยเห็น
นี่ครับบ้านเรือประชาชนได้รับความเดือดร้อนไปสี่ร้อยกว่าหลังคาเรือน
ระดับน้ำคุณผู้ชมครับไอ้น้ำพวกนี้ ถ้าช่วงนี้มันมาเร็วไปเร็ว
ยังไม่ขังมันก็ลงบ้างแล้วล่ะแต่โอ้โหร่องรอยของความเสียหาย
นี่นี่โอ้อยู่ชั้นสอง โอ้ยังโบกมือได้อยู่นะ
นะฮะนี่ บางคนต้องไปอยู่บนโอ่งใหญ่แบบนี้
คือตอนนี้ระดับน้ำเนี่ยมันลงมาจากที่คุณผู้ชมเห็นภาพนะ
ขณะนี้บ้างแล้ว แล้วมันไหลไปไหนอะนะครับ ครับ
โอ้โหมันจะไหลไปพื้นที่ต่ำรับน้ำต่อไปนะครับ
อำเภอหล่มศักดิ์เนี่ยน้ำเข้าตัวอำเภอแล้วนะตั้งแต่ช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับ
ไหลเข้าท่วมชุมชนในเขตเทศบาลเมืองหล่มศักดิ์ตรงไหนอะ
ชุมชนท่ากกโพครับ ใครอยู่กกโพได้ยินข่าวนี้นี่ ค่ะ
ส่งข้อความมาคุยกันหน่อยนะฮะสถานการณ์บ้านท่านเป็นยังไงบ้าง
กระแสน้ำไหลแรงไหลบ่าเข้าท่วมชุมชนบางจุดระดับน้ำสูงกว่าหนึ่งเมตร
ค่ะ หาไม่เจอ ไหนถนนอะ ตรงไหนสะพานอะ
ภาพมันเป็นอย่างนี้ครับนี่น้ำหลากเขาเรียกน้ำหลากฮะ
โอ้โหนี่คือสถานการณ์ที่ลมเก่าเพชรบูรณ์นะครับ ค่ะจาก